คุณผู้ชมฮะส่วนเหตุการณ์ที่เป็นโรงงานผลิตอาหารแช่แข็งที่สงขลา

แต่ชาวบ้านบอกกลับเข้าบ้านไป

เมื่อคืนที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปช่วยเหลืออพยพแรงงานซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นชาวเมียนมาเป็นร้อยคนน่ะ
ออกมาจากโรงงานแห่งนี้ครับเป็นโรงงานที่ผลิตอาหารแช่แข็งส่งต่างประเทศ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนท่าข้ามอำเภอหัดใหญ่ที่สงขลา
หลังจากเกิดเหตุสารแอมโมเนียมันรั่วไหล
สารแอมโมเนียเนี่ยรั่วจากลายการผลิตครับแล้วมันฟุ้งทีนี้มันฟุ้งเลยไปทั่วโรงงาน
แล้วก็บริเวณโดยรอบซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนด้วยบ้านเยอะ
แต่ยังโชคดีขณะเกิดเหตุในลายผลิตไม่มีคนงานทำงานครับ

แต่มันก็ส่งผลให้แรงงานหลายคนนะเวียนหัวละอาเจียนละ
บางรายหนักก็หมดสติก็มีเหมือนกัน
ต้องรีบ นำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างด่วนเลยครับ ค่ะ
ชาวบ้านรอบๆโรงงานเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้สั่งอพยพเลยครับ
ให้ไปอยู่ที่ศูนย์แพทย์สามตำบลริมถนนกาญจนวนิช
เป็นการชั่วคราวไปก่อน จะได้หลีกเลี่ยงผลกระทบจากสารแอมโมเนีย
และช่วงเช้าวันนี้ เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมก๊าซแอมโมเนีย
ที่รั่วมาจากโรงงานแห่งนี้ได้แล้วนะครับ
แต่ว่าเขาต้องสั่งปิดโรงงานหนึ่งวันก่อน
เพราะว่าบริเวณโดยรอบเนี่ยคุณผู้ชมมันยังมีกลิ่นก๊าซแอมโมเนียอยู่ และเพื่อความปลอดภัยก็ต้องอพยพคนงานนับร้อยคน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเมียนมาอย่างที่บอกไปให้ไปอยู่ที่ศูนย์
กว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติและปลอดภัยมากกว่านี้
ส่วนเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตั้งศูนย์อำนวยการ
ร่วมแก้ปัญหาแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศ

พบว่ามาจากท่อแอมโมเนียที่อยู่บนเพดานห้องเย็นมันรั่วครับ
ทีนี้ไอ้แก๊สโอโมเนียมก็เลยฟุ้งกระจายออกมา
แต่ว่าตอนนี้ซ่อมแล้วครับซ่อมแซมเรียบร้อย
แต่มันก็ยังพอมีกลิ่นของแอมโมเนียที่ตกค้างจากเมื่อคืนอยู่บ้างครับ
อันนี้ชาวบ้านเขาก็บอกนะฮะ

เขาอยากให้ทางโรงงานเร่งแก้ไขปัญหาเป็นระยะยาวเลย
ไปตรวจสอบระบบห้องเย็นให้มีความปลอดภัย
ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสารเคมีรั่วไหลแล้วมันจะอันตรายอีก
ออกนอกพื้นที่ไปแล้วเพื่อความปลอดภัยครับ

แต่พอดูเอ๊ะมันก็คือกลิ่นมันยังไม่หายก็เลยออกไปจอกเด็กไปอยู่วัดกันทีนี้ ทุกคนไปนอนวัดกันเลยนี่เพิ่งกลับมาตอนเช้ากันเพ่เลย อืมนี่ยังได้

อืม

ผลิตห้องเย็นมาติดตั้งห้องเย็นให้เขา คือมาถึงต้องบอกว่าว่าวตัวนี้จะต้องปี ครับอ๋อ

จะต้องวอนฝากไปยังผู้ประกอบการของโรงงานนะครับ
ถ้ามีการผลิตแบบนี้แล้วก็ต้องใช้สารแอมโมเนียเนี่ย
ต้องดูให้ดีเรื่องวัสดุอย่างที่ชาวบ้านเขาบอกเลยว่า
ต้องเช็คด้วยนะว่ากี่ปีมันถึงรอบเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตั้งศูนย์อำนวยการร่วมแก้ปัญหา
แล้วก็ตรวจสภาพอากาศโดยจะนำอุปกรณ์เครื่องมือ
ไปตรวจสอบคุณภาพอากาศว่าณตอนนี้มันยังกระทบประชาชนโดยรอบหรือเปล่านะครับ